สาวเป็นผู้หญิงที่มันลำบากจริงนะ
เสื้อในกางเกงในตากหน้าบ้านไม่ได้นะคะ

เอาสาวโรงงานย่านบางปูบอกว่าโอ๊ยชุดชั้นในหายอีกแล้วจ้า

ประวัตินี่โชคโชนมาเหมือนกันค่ะ

คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดเดินเข้ามาอย่างนี้

แล้วก็เนี่ยยัดเข้าไปในเสื้อในกางเกงแล้วก็เดินออกไปเลย
คุณซื้อไหมเนาะอยากได้ไปซื้อ

ก็ใช่ไงไซส์ก็คนละไซส์อยากได้ไปซื้อเอา
เป็นกล้องวงจรปิดค่ะจับภาพได้ช่วงตอนตีสามวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละ
ผู้ชายลักษณะก็คือหัวโล้นนะคะไม่มีผม
ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสวมรองเท้าแตะแบบหูคีบ
แม่เห็นชัดเชียวกล้องวงจรปิดยี่ห้อนี้
ย่องเข้ามาในอพาร์ทเมนต์แล้วก็ไปเลือก
เลือกชุดชั้นในที่ตากไว้ที่ราวตากผ้าหน้าห้องพัก

เลือกลายที่ชอบดมกลิ่นที่ใช่
แล้วค่อยยัดเข้าใส่กางเกงของตัวเองแล้วเดินออกไปค่ะ
มันไม่จบแค่นั้นนะนี่เขามาตีสามใช่ไหม

ไม่พอเหรอที่เอาไปตอนแรกเหมือนไม่พอ
คิดว่าเอ๊ะไม่พอกลับมาดีกว่า
ตีสามครึ่งครึ่งชั่วโมงเพิ่งสารตะได้ว่าไม่พอกลับมาอีกค่ะ
หยิบชุดชั้นในไปอีกทำเหมือนเดิมค่ะ

ถ้าเห็นรองเท้าแตะหูคีบชัดขนาดนั้นหน้าคุณก็ต้องเห็นชัดเหมือนกันล่ะค่ะ
ผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยเธอก็บอกว่าก่อนหน้านี้เอกใจเหมือนกัน
เพราะว่าอยู่ชุดชั้นในมันทยอยหายไปจากราวตากผ้าน่ะ
มันเอ๊ะมันหายไปทีละชิ้นสองชิ้น
ตอนแรกก็คิดว่าเออลูกสาวละมั้งที่เก็บไปพับให้แล้วบางทีอาจจะเก็บไม่ตรงกล่องไง

ทีนี้ระยะหลังเมื่อก่อนซื้อชุดชั้นในมาเยอะเหมือนกันนะ
มันหายไปเรื่อยฮะมันเหลืออยู่ไม่กี่ชุดก็เลยมั่นใจแล้วแหละว่า
ขโมยแน่แล้วล่ะมันหายไปแบบไร้ร่องรอยแบบนี้
จนกระทั่งสองทุ่มคืนก่อนเกิดเหตุ
ตั้งใจเลยนะเอาชุดชั้นในไปตากไว้สิบกว่าชุดเลย
ตากล่อเลย ของเธอด้วยของลูกสาวด้วยตากล่อไปเลย ดูสิ
เอาดูขอดูหน่อยตากไว้หน้าห้องพักตามปกติจนช่วงเช้า
เห็นชัดเลยค่ะหายไปเกือบหมดราว
นี่ก็ไม่เนียนเลย เอาไปเขาสมดราวเขาก็รู้หมดอะนะคะ
เลยไปขอผู้ดูแลหอพักเปิดกล้องวงจรปิดดูหน่อย
นี่แหละค่ะเห็นชัดเลยพฤติกรรมแบบนี้
พอไปแจ้งความนะคะตำรวจก็จับตัวคนร้ายมาได้
เธอบอกว่าไงรู้ไหมคุณ ว่าไงคะ

ทุกวันนี้ดิฉันเหลือชุดชั้นในใส่ไปทำงานสองชุดเท่านั้น
ค่ะเธอพูดแบบนี้อะ คือก่อน
ก่อนที่คุณจะพูดดิฉันนึกถึงภาพโนบราเลยนะ
แล้วคือไปทำงานเนี่ยเอาง่ายวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ห้าวันแล้ว

แต่ต้องบอกชุดสืบสวนสพบังปูทำงานเร็วมาก

ขออนุญาตอ่านชื่อได้ไหมคะนี่เลย
นายนบพรอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ไปจับได้ที่บ้านญาติตรวจยึดชุดที่สวมใส่ได้ในวันก่อเหตุเลย
ตรงกับภาพกล้องวงจรปิดและยึดของกลางเป็นชุดชั้นในมาได้ด้วย
นายนบพรสารภาพแต่โดยดีผมมีอาชีพ

ผมมีอาชีพเป็นช่างไม้ที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
อยู่ในซอยโครงการสี่ห่างที่เกิดเหตุแค่กิโลเดียวนี่แหละ
คืนเกิดเหตุผมนอนอยู่ที่ห้อง

ปั่นจักรยานไปตามหอพัก
ตั้งใจค่ะไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิง
ได้กางเกงในมาสามตัวได้ยกทรงอีกสามตัว
แล้วก็ไปไว้ที่ห้องพักเพื่อดมแล้วก็สำเร็จความไคร่
รับอีกว่าอ๋อนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของผมนะครับ
ผมเคยก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
แต่ตอนนั้นผู้เสียหายเขาใจดีไม่แจ้งความ
ผมก็เลยย้ายจากพื้นที่นั้นมาอยู่สมุทรปราการ
แต่ผมก็ยังทำเหมือนเดิมครับอืม
ตำรวจแจ้งข้อหาเลยนะคะรักทรัพย์ในเวลากลางคืนค่ะ
เพราะว่ารายนี้เขาไม่ยอมความเพราะเขาไม่เหลือชุดชั้นในใส่ไปทำงานแล้วนะคะ

ก่อนที่มันจะเป็นคดีที่มันใหญ่กว่านี้นะ

กลัวว่ามันจะไม่จบแค่ชุดชั้นในไง อืม ใช่
ขอบคุณคุณตำรวจด้วยนะคะทำงานอย่างรวดเร็วนะคะ